ไปดูต่อกันที่เจ้าบ่าวหมาดกันหน่อยค่ะ
ปกติเนี่ยคนอื่นเขาแต่งงานอาจจะไปฮันนีมูลกันต่อ
แต่ปั๊บแล้วก็น้องเตยสุวพิษนี่นะคะ
แต่งงานกันมาได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเท่านั้นค่ะ
ลุยงานกันต่อเลยจ้าไม่รู้ร้อนเงินหรือยังไงนะคะ

เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยขอจับไมค์ขึ้นคอนเสิร์ตเองซะเลย
ดูบรรยากาศความมันกันหน่อยค่ะ

คอนเสิร์ตเชียงใหญ่เฟสค่ะแหมพี่แจ๊คอินนี่

พี่ปั๊บเขาไปเล่นเป็นวงปิดสนุกสนานมากเลยนะคะ
แล้วก็งานนี้ต้องเรียกว่าคุณภรรยาแล้วนะ
น้องเตยค่ะตามมาดูแลใกล้ชิดด้วยค่ะ
ก็เลยขออัปเดตชีวิตหลังแต่งงานกันหน่อย
รวมไปถึงประเด็นที่หลายคนพูดถึงในงานวันแต่งค่ะ
เป๊กวงซิลเนี่ยที่มาร้องเพลงสองรักเนี่ย
หลายคนบอกว่ามันจะเป็นลางอะไรหรือเปล่า

เปลี่ยนแล้วครับมันก็จะบอกว่าไม่เปลี่ยนมันก็ไม่ใช่อะเนาะ
คือทีนี้ตื่นขึ้นมามันก็มันก็เห็นหน้ากันอย่างมั่นอกมั่นใจขึ้น
ว่าเออคนนี้ นั่นแหละเป็นอ้อภรรยาเนาะอะไรอย่างนี้

หมายถึงว่า

หมายถึงช่วงโควิดผมไม่มีงานเลย
ผมเนี่ยก็ อยากเพราะว่าด้วยอายุแล้วก็คำนวณจังหวะชีวิตใช่ไหม
เราก็อยากให้มันดูสมดุลแต่ว่า จังหวะอาจจะยังไม่พอดีเพราะว่าเตยยังถ่ายละครอยู่
แล้วก็ปีหน้าเตยเขาก็เหมือนมีโปรเจค ที่มันยังค้างคาไว้อยู่อะ
ผมไม่อยากพักแล้ว แต่ว่า
ก็น่าจะแบบอีกปีปีกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
คิดว่าผู้หญิงอะยังอาจจะต้องแบบต้องดูแลตัวเองนิดนึงเนาะ
แต่สำหรับผู้ชายแต่ว่ายังไงเขามันได้เรื่อยอยู่แล้วอะ
ช่วงท้ายมันเป็นช่วงที่มันไม่ต้องคิดอะไรแล้วอะครับ
แล้วกลายเป็นว่าแกก็มาช่วยทำให้ สีสันมันมันสนุกสนานอะไรอย่างนี้
ตอบมาก็โดนทุกดอกอะนักข่าวก็กรี๊ดกันทุกดอกเลยนะคะ
เอาเป็นว่าพี่ปั๊บก็อยากอยากมีลูก
แต่ว่าก็ให้เวลากันไปก่อนแล้วกันนะภายในปีนี้เดี๋ยวเขาก็จัดกันมาแหละคุณผู้ชมนะ
ส่วนพี่เป๊กวงซิลฝากนะคะงานพี่ก้อยพี่ตูนนะคะ
ไม่ต้องห่วงไม่ได้ไปติดงานที่เชียงราย